ไปดูเกมไทยลีกกันบ้างครับฟุตบอลลีกสูงสุดของบ้านเรา
ซึ่งการท่าเรือนั้นทำได้เพียงแค่เสมอแต่ว่าโดนประตูตีเสมอของโคราช
ในช่วงทดเจ็บขณะที่วันนี้เกมบิ๊กแมชนะครับ

เกมนัดที่ สิบสอง แล้วนะครับสำหรับศึกโตโยต้าไทยลีก
ระหว่างนครราชศรีมาครับอันดับห้าเปิดบ้าน
รับการมาเยือนของการท่าเรือครับจากฝูง
ครึ่งแรกนี่โอกาสของโคราชนะครับจากอาซัมเซา
บอลเกือบจะเปลี่ยนทางแล้วกลายเป็นดีครับแต่ชนเสาไปก่อน

แต่ว่าท่าเรือได้ประตูจากฟรีคิกนะครับประกอบเป็นพักปั่นฉลับกำแพงนะครับ
นาทีเจ็ดสิบเจ็ดแต่ว่าอีกสองนาทีนะครับ
การท่าเรือมาเหลือสิบคนอดิศรแดงเรืองครับ
ไปใช้มือดึงอับดูอัตตาร่ารับหล่นที่สองกลายเป็นใบแดง
ช่วงที่เหลือโคราชก็มาดีนะครับ และพวกเขาเนี่ยมาตีเสมอได้ครับ
จากจังหวะ ลูกจุดโทษครับนฤพลเรียกฟาวล์ได้แล้วคนยิงตีเสมอครับ เบนาร์ดองรีนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งคู่นี้แบ่งแต้มกันไปท่าเรือยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อครับยี่สิบห้าคะแนนส่วนนครราชสีมา
มีสิบแปดคะแนนอยู่อันดับห้าครับ ผลอีกสี่คู่ที่เหลือตราดนะครับ
ชนะเชียงรายยูเนเต็ดไปสามต่อหนึ่งสุโขทัยชนะชัยนาธไปสองศูนย์
เชียงใหม่ชนะพีทีประจวบไปหนึ่งศูนย์แล้วก็สุพรรณบุรีเสมอกับ พีทีทีระยอง
ไปศูนย์ศูนย์ครับโปรแกรมวันนี้มีเตะอีกสามคู่
หกโมงเย็นนะครับแบงคอกเจอกับสมุทรประการ
ชนบุรีเจอกับราชบุรีแล้วก็คู่บิ๊กแมชนะครับ
บุรีรำนะครับเล่นในบ้านหนึ่งทุ่มเจอเมืองทองที่ตอนนี้
ถึงแม้จะอยู่อันดับสุดท้ายแต่เมืองทองต้องเล่นเพื่อศักดิ์ศรีนะครับ
เพราะว่าเป็นเกมใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมาในรอบหลายปีแต่ปีนี้เมืองทองดันฟอร์มไม่ดีในลีกครับ ฟุตซอลไทยลีกนัดที่สิบไปดูราชนาวีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Bangkok บี ที เอส ครับ ราชนาวีก็ปีนี้ดูแล้วงบค่อนข้างจะน้อยในการทำที
เหมือนทุกปีนะครับก็สร้างทีมค่อยเป็นค่อยไปครับ
แต่ผลงานก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับที่แบงคอกนั้นเป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับ
ในช่วงพีเด็ดแรกเนี่ยยังคงเสมอกันศูนย์ศูนย์ครับ
จากนั้นครับเกมมาเข้มข้นครับทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำนาทียี่สิบสอง
เปิดในพิเศษที่สองมาไม่นานครับรามอนปาเบายิงไกลแล้ว
ประตูราชนาวีปัดมาเข้าทางปัญญพลพุ่นวิเศษ และนาทีสามสิบสองครับ
ราชนาวีมาตีเสมอได้ครับจากลูกยิงนอกกรอบของอิทธิชาประภาพันธ์
แล้วก็บวกกันมา จังหวะเล่นลูกนี้เสี่ยงเองครับ
แบงคอก บี ที เอส อีกสองนาทีเป็นราชนาวีครับ
ได้ฉกบอลจังหวะนี้ อิทธิชาเก็บตกจังหวะสุดท้ายแล้วยิงเข้าไปนะครับ
กลายเป็นราชนาวีนั้นเปิดบ้านพลิกแซงเอาชนะแบงคอกไป สองหนึ่ง
เก็บเพิ่มเป็นสิบสองคะแนนครับอยู่ที่เก้า
ส่วนแบงคอกนั้นฟอร์มไม่ค่อยดีช่วงหลังแล้วนะครับ
อันดับรูดลงมาอยู่ที่ห้ามีสิบหกแต้มเท่าเดิมครับ
ผลอีกสองคู่ธรรมศาสตร์ยังบัตรเอาชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปสิบต่อห้า
แล้วก็สิงห์สมุทรสาครนั้นเอาชนะห้องเย็นท่าข้ามไปสองประตูต่อหนึ่งครับ
โปรแกรมวันนี้มีเตะกันอีกสี่คู่บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ
กรมทางหลวงพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตคู่นี้
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และแอปพลิเคชัน
แล้วก็มีคู่หกโมงครึ่งครับนนทบุรีเจอกับศรีสะเกด
และสุราชธานีเจอกับชนบุรีนะครับเป็นคู่ไฮไลท์ของสัปดาห์นี้ครับ
ไปดูผลบอลอุ่นเครื่องกันหน่อยของทีมบอลหญิงทีมชาติไทย
ก่อนลงเตะบอลโลกครับรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสนะครับ
ก็ไปเก็บตัวที่ฝรั่งเศสก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปที่เบลเยี่ยม
ก่อนที่จะเข้าฝรั่งเศสในรอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดินทางไปล่วงหน้าเกมแรกของการอุ่นเครื่องครับ
ให้กับฝรั่งเศสเจ้าภาพนะครับทีมเบอร์สามของโลกไป
ต่อสามนะครับโดนประตูในช่วงครึ่งหลังหมดนะครับ
แล้วก็มีจังหวะเซฟจุดโทษสองครั้งด้วยนะครับ
ถือว่าประตูเราก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับ
เกมต่อไปสาวไทยจะอุ่นเครื่องเจอเบลเยี่ยมหนึ่งมิถุนายนสองทุ่มครึ่ง